ดูข่าวนี้ ต้องเงยหน้าดูข่าวครับ

จ้องอยู่หน้าจอห้ามกระพริบตาไปพร้อมกัน

คุณใจเย็นดิฉันอยากรู้ว่าไอ้ไฟที่มันเห็นลอยเนี่ย
มันคือแมลงมันคือไฟหรือมันคือผีโพ
คุณผู้ชมดูให้ดีคลิปนี้เห็นชัดมาก

อะไรฮะลอยไปลอยมาแบบนี้คุณ

แต่นี่คุณผู้ชมดูจังหวะแมลงบินผ่านหน้ากล้องเห็นป่ะ
มันจะได้แสงอีกรูปแบบนึง
และคลิปนี้เขาบอกว่าวงจรปิดเนี่ย
ถ่ายไว้ได้ตอนตีสามกว่า และไอ้ดวงไฟเนี่ยมันลอยไปลอยมาเป็นสิบนาทีเลยคุณ ใช่

มันมีจังหวะลอยที่แปลกอยู่ สองสาม จังหวะ

หลายคนก็อยากรู้ว่าสรุปมันคืออะไรกันแน่
เนี่ยช็อตตรงนี้ค่ะเราวงให้คุณผู้ชมเห็น

ก็ไปพยายามหามาว่ามันคืออะไร

คือคุณพี่โสภาปิ่นมณีค่ะ
คุณพี่เขาเล่าให้ฟังบอกว่าตรงนี้นะ

จุดตรงนี้พี่เลี้ยงไก่ไว้เป็นร้อยตัวเลย

แล้วบอกว่าพี่นะมาเปิดคลิปดู
พี่ขนลุกไปหมดเลยพี่ว่ามันเป็นผีโพงอะ

คือผีโพงเนี่ยกลางวันจะเหมือนเป็นคนทั่วไป

แล้วก็กลางคืนจะกลายร่างเป็นผีโพง

มันเหมือนกับคนที่เล่นเรื่องศัยศาสตร์

และผีโพงจะมีดวงไฟอยู่ที่รูจมูก
ชอบออกหากินของสกปรกของขาวยามกลางค่ำกลางคืน

โสภาบอกว่าตอนที่วงจรปิดจับภาพได้
เกิดขึ้นตอนตีสามสิบนาที

ไฟมันลอยไปลอยมาถึงตีสามยี่สิบกว่านาที
คือสิบนาทีที่ไฟมันลอยไปลอยมา

คือวันนั้นพี่ก็ไม่รู้อยู่คิดยังไงนะ
ตื่นมาตื่นมาและเอกใจเหมือนมีอะไรดนใจแปลก

ซึ่งมันส่งต่อมามือถือไงเขามีระบบไงคุณ

ส่งต่อกับมือถือถ้ามีอะไรแปลก
ในสถานที่ที่ติดกล้องวงจรปิดไว้เนี่ย

แล้วพี่เขาบอกมีแบบนี้มีสองจังหวะที่น่าสนใจมาก
เพราะว่าแสงไฟมันลอยมาเรื่อยมาใกล้กล้องวงจรปิด
ใกล้ซุ้มแล้วมันมีเงาด้วย
มันมีเงาเกิดขึ้นนี่ช็อตนี้คุณดูนะ
อกจากมีเงาแสงไฟตรงนู้นเหมือนเป็นสองจุดแล้วนะ
มันยังมีเงาดำอีกเงาหนึ่ง
ก็เลยงงว่าตกลงอันนี้มันเป็นวัตถุหรือเปล่า
ที่ทำให้เกิดเงาได้เพราะว่าถ้าเป็นผีโพงเนี่ยไม่น่าจะเกิดเงาได้
ใช่ใช่และอีกอย่างหนึ่งคือเขาบอกแบบนี้
เขาบอกว่าตอนที่ดวงไฟมันลอยไปใกล้เสาไฟโซลาเซล

คุณผู้ชมดูเสาไฟด้านซ้ายมุมด้านบนนะฮะ
ปรากฏว่าพอลอยไปใกล้นะเสาไฟมันสว่างเลยอะ
ตรงจังหวะที่เสาไฟนั้นมันมีเซ็นเซอร์แล้วไฟมันเปิดสว่างวาบ
เป็นจังหวะที่สัญญาณเตือนความผิดปกติในพื้นที่ของเธอ
ส่งมาที่มือถือ พี่โสภาก็เลยมาเปิดดู ใช่
แล้วคือเขาบอกว่าผู้เข้าผู้แก่แถวนั้นน่ะนะคนที่เขาเห็นคลิปเนี่ย
คือเขาก็บอกพูดเป็นเสียงเดียวกันแหละว่าผีโพงผีโพง
เออคุณเพราะว่าถ้าเป็นแสงสะท้อนจากไฟอะไรต่างนานาเนี่ย
ถ้าเป็นแค่แสงสะท้อนนะถ้ามันลอยไปใกล้ไอ้เซ็นเซอร์เนี่ย

เรามีไหมเรามีคลิปที่ไฟตรงนั้นมันเปิดไหม

ใช่ค่ะแล้วก็ไปคุยกับพี่ของพี่โสภาเหมือนกัน
เขาบอกว่าเอาจริงนะก่อนหน้านี้หลานนอนดูมือถืออยู่ในบ้าน
ก็ประมาณสักสี่ห้าทุ่มมามองแถวหลังโรงไม้ก็เห็นเป็นดวงไฟ
เป็นไฟกลมแบบนี้สีฟ้าเรืองแสงเป็นกลมใหญ่เลยนะหลายดวง

ใช่คือเขาบอกว่ามันไม่ใช่หิ่งห้อยแล้ววิ่งไล่ตามก็ไม่เจอ
แต่ทีนี้พอพี่ของพี่โสภาเนี่ยดูคลิปอันนี้พี่เขาก็บอกว่าอันนี้ก็คงเป็นผีโพงแหละ

นั่นสิคุณอันนี้คือยังหาคำตอบไม่ได้ใช่ไหม ยังหาคำ
ตอบไม่ได้แต่เราก็อยากรู้ไงพอเรื่องแบบนี้เราก็นึกถึงอะไรถ้าเกิดเป็นทางวิทยาศาสตร์หน่อย

คืออาจารย์ออสเขาเคยบอกผมนะ ผมเนี่ยแม้จะเป็นนักวิทย์
แต่ผมเนี่ยถ้าเป็นเรื่องความเชื่อไหนที่อยากให้วิทย์พิสูจน์ได้เนี่ย
ผมจะพิสูจน์ให้ วิทย์กับผีกับความเชื่อเนี่ยผมไม่ขัดเลย

ทีนี้ก็เลยส่งหาอาจารย์ออสเลยค่ะ
อาจารย์ออสอาจารย์ว่ายังไงอะอาจารย์เห็นคลิปบอกว่าอ๋ออันเนี้ยนะมัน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
แล้วก็บอกว่าที่ผ่านมาจริงๆเคสแบบนี้เจอบ่อยไม่ใช่แค่เมืองไทยอย่างเดียวนะ ที่เมืองนอกก็เจอแล้วทีนี้ก็เลยถามว่าอะอาจารย์ออสเดี๋ยวนะแล้วทำไมเวลาที่มันลอยไปที่เสาไฟที่มัน เป็น เซ็นเซอร์อยู่ดีๆทำไมไฟติดมา แล้วอาจารย์ออสบอกว่าก็ตอนนั้นเนี่ยมันน่าจะมีอะไรบางอย่างไปกวนเซ็นเซอร์ของเสาไฟไง แล้วมันก็เลยทำให้เอ่อให้ให้ไฟตรงเสาแล้วมันติครับ เออ เออเออเหรอ ดขึ้นไม่น่าจะเกี่ยวกับดวงไฟนี้หรอก
แต่อาจารย์ออสมันเป็นจังหวะเดียวกันพอดีอะ เออ

อ๋อลองมาดูใหม่อีกทีไหม คือถ้าเกิดว่าจะเอาคำตอบทางวิทย์อะ ก็ จะได้แบบนี้ เออ ใช่ ก็จะได้แบบ นี้ แต่ถ้าจะเอาคำตอบทางความเชื่อ ก็จะได้ว่าเป็นผีโพง เออเพราะพี่โสภาเขาบอกแถวนี้ก็มีการคุยกันนะว่า เป็นผี โพงแน่นอนและอีกอย่างเนี่ยตรงแถวเนี่ยไอ้โกดังเก็บไม้เก็บอะไรของพี่เขานะ ลองไปดูกลางวันสินะฮะเรามีภาพกลางวันนี่ใช่ไหมฮะพี่ เขาบอกว่า เขากั้นรั้วอะไรไว้เรียบร้อยเลยนะไม่น่า ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ที่พาไปดู อืม จะมีคนเนี่ยเข้ามาใน
พื้นที่ได้เนี่ยตรงนี้นะฮะเขาบอกเขากั้นรั้วกั้นอะไรไว้เรียบร้อยเลยไม่น่าจะมีคนเข้ามาและคนงานเนี่ยก็ไม่ได้พักอาศัยอยู่ที่นี่เหมือนกัน
เป็นเรื่องที่ยังหาคำตอบไม่ได้
แต่เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องความเชื่อด้วยนะฮะ
อันนี้ส่วนกล้องวงจรปิดนี้ที่จับได้
คุณผู้ชมก็ส่งมานะเอาก็มีหลายความคิดเห็น
บางคนก็บอกผีเอาหรือว่าไฟจากคนที่มาลักไก่

แมลงเนี่ยไม่น่าเพราะว่าตัวแมลงที่บินผ่านกล้อง

แต่มีคนบอกนะบอกว่าเห็นชัดว่ามันมีใยแมงมุมอยู่อะ เออหรือว่า

คุณผู้ชมช่วยกันดูช่วยกันส่องช่วยกันพิสูจน์
จ้องตาเขม่งแล้วนะฮะอีกเรื่องหนึ่งก็ต้องตาม